งั้นไปไปในช่วงส่องทั่วไทยวันนี้เดี๋ยวจะพาไป
ไปดูคนที่เขามาแก้บนกับตาทองงิ้วรายที่วัดสว่างอารมณ์วัดดีวัดเด็ดของเรา
ติดตามกันเลยในช่วงส่อง ทั่วไท ย ส่องทั่วไทย
ให้ดูบรรยากาศวัดกันไปก่อน
น่าจะนึกออกกันแล้วที่นี่เราเล่าบ่อยแทบทุกวันเลยนะครับ
วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ตรงนี้คือจุดที่หลายคนต้องไปกราบไหว้
ว่ากันว่าถ้าคุณไม่ไปแล้วก็ไม่ไปแวะตรงนี้แล้วก็เหมือนไปไม่ถึงวัดนี้
ตาทองนิ้วรายครับยกมือกราบไหว้แล้วไม่พอเอามือล้วงล้วงล้วงไปก็ว่ากันในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
แต่บางคนบอกไม่ถนัดล้วงถนัดดูถนัดส่องก็ไปส่องที่อ่างน้ำมนต์ตรงนี้
นี่เขามีการเอากระจกมาครอบปิดเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นการ ปกป้องเหล่าบรรดา น้ำตาเทียนให้มันเกาะกลุ่มกันอย่างนั้นไปเรื่อย ค่ะ

แล้วก็ไม่ให้ใครเอามือไปแห่ไปจิ้มไปดูด้วย
ถูกต้องครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะ
แต่อย่างนี้ละกันมีการล่ำลือกันว่า มีคนมาขอโชคขอลาบแล้วเฮ้ยมันได้สมหวังตามนั้นก็เยอะไง
หนึ่งในนั้นฮะคุณสุริยานินน้อยอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวสมุทรสาครอาชีพขับรถแท็กซี่ครับ
เขาบอกว่าเขานี่แหละคือหนึ่งในผู้ที่มี ความ เชื่อแล้วช่วงก่อนออกสลาก กินแบ่ง ทุกๆงวด ทุกครั้ง เอ่อ งวดที่ แล้วมาครับผมมากับเพื่อนสองคน แล้วก็มา
ต้องเดินทางมาที่นี่มาขอพรขอโชคขอลาบจากตาทองงิ้วราย
ส่วนตัวเขานะวิธีการเขานะ

ล้วงไข่ในข้องของตรงตะทองนิ้วลายตรงนี้
นี่ล้วงมาแบบนี้แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยจะพาครอบครัวมาทำบุญ
พลาสติกเอาไว้อะ ซึ่งทุกครั้งที่จะทำการล้วงลง ไป ทางคณะกรรมการจะทำการเช็คดูแล้วก็ทุกอย่างจะเป็นการล้วงขึ้นมาอย่างโปร่งใส ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ตอนนี้คณะ กรรมการกำลังเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข เออใสจริงเอ อ แต่ ว่าแบบนี้มันดีนะ มันก็ คล้ายๆอยู่ นะ พี่คนนี้เขาบอกอย่างนี้อันนี้เป็น เรื่องที่ดีต่อสุขภาพเหมือนกันเขาบอกว่า ถ้าคราวนี้ที่เขา เอาขึ้นมาเนี่ยแล้วถูกโชคได้ลาภตาม ค่ะ เออ ค่ะ
สัญญาเลยว่า ช่วงเข้าพรรษาคราวนี้ จะงดเหล้าเลย อ่า ค่ะ เออ โอ้โหเป็นคำสัญญาที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะ ดีนะถือว่าดีนะถ้าเกิดว่ามาตามนี้คุณพี่เขาจะต้องทำตามสัญญาแน่นอนนะคะอะเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้แก้บนในงวดถัดไปหรือเปล่า ครับ ใช่